เรียนท่านประธานที่เคารพกระผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม จากพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับผมเป็นคนพูดคนสุดท้าย ก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมประเด็นที่เพื่อน สมาชิกพูดกันมาสามวัน
เพื่อให้ง่ายต่อการ รับไปพิจารณาประกอบการลงมติ แล้วก็ง่ายต่อการที่รัฐบาลจะได้นำไปพิจารณาในการปรับปรุงปรับแก้
ท่านประธานครับครั้งนี้จะแปลกกว่าทุกครั้ง ทุกครั้งนี้ผมจะรวบรวมความคิดเห็นของเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านของผมประมาณสองร้อยคนเศษ
คราวนี้ทิ้งไม่ได้แล้วครับต้องเอาความคิดของเพื่อนสมาชิกจากรัฐบาลด้วยเยอะเลย ที่ได้มาช่วยคิดแล้วก็เห็นไปในทิศทางแนวทางเดียวกัน ส่วนจะลงมติอย่างไรก็จะต้องรอดูกันในอีกไม่นานนี้
ท่านประธานครับการดูพิจารณางบประมาณเนี่ย ท่านพี่น้องประชาชนวันนี้คราวนี้นี่ดูเยอะเลย เสียงสะท้อนมาที่ผมโทรศัพท์มาที่ผมไลน์มาที่ผมนี่มาก ฝากนั่นฝากนี่ฝากทุกอย่าง แต่มีอยู่คำหนึ่งที่ชาวบ้านบอกว่าแต่จะฟังเข้าใจยากนิดหนึ่งหลายศัพท์
เพราะนั้นถ้าสุทินขึ้นพูด ก็ขอความกรุณาพูดให้เข้าใจง่ายๆเขาอยากรู้ เพราะนั้นในขณะที่ผมฟังไปนี่ผมคิดว่าการฟังงบประมาณการพิจารณางบประมาณให้เข้าใจเนี่ย ก็ต้องคิดว่ามันเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ผมจึงนั่งจินตนาการไว้ว่าเป็นครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งก็มีการหารายได้มีการจับจ่ายมีการเป็นหนี้มีการกู้ เพราะนั้นผมจึงสน
วัน ให้ท่านประธานได้ แลเห็นแล้วก็เพื่อนสมาชิกได้เข้าใจพี่น้องประชาชนทางบ้านได้ง่ายต่อการทำความเข้าใจขึ้น วันนี้ประเทศไทยผมจำลองว่าเป็นครอบครัวหนึ่ง ตั้งชื่อว่าเป็นครอบครัวไทยอุดมนะ ทำไมบอกว่าไทยอุดมครับ มันอุดมสมบูรณ์นะครับประเทศไทยในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว ในอ่าวมีปิโตรเลี

ว่าเป็นครอบครัวกำลังพัฒนา ส่วนอังกฤษสหรัฐพวกนั้นเขาเรียกว่าครอบครัวที่พัฒนาแล้ว แล้วก็มีประเทศที่ครอบครัวที่ ด้อยพัฒนาก็มี เพราะนั้นครอบครัวไทยอุดมนี่ถือว่ากำลังพัฒนา ก็อยู่ได้ไปดีประมาณปานกลางครับท่านประธานครับ แต่มันมีลักษณะพิเศษของประเทศที่กำลังพัฒนาหรือครอบครัวกำลังพัฒนาอยู่อย่างหนึ่ง

สมดุลได้ เคยมี แต่หัวหน้าครอบครัวบางคนกู้มาแล้วใช้ไม่เป็นเนี่ยหนี้พอกขึ้นปีนี้กู้เท่านี้ ปีหน้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อันนั้นล่ะคือต้องอันตรายแล้วต้องมาคุยกัน ถ้าบอกว่าประเทศนี้ขาดดุลทุกครั้งก็ไม่ใช่ มีอยู่ยุคหนึ่งท่านประธานสองปี ที่มีผู้นำครอบครัวตอนนั้นจัดงบประมาณสมดุลเป๊ะ รายได้เท่ากับราย

วิธีที่เพื่อนบ้านเขายอมรับโลกเขายอมรับปัญหาก็เลยเกิด เกิดอย่างไรนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ผมก็จะพูดถึงครอบครัวนี้ในมิติทางเศรษฐกิจซะมากกว่า หัวหน้าครอบครัวที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาปั๊บ ท่านก็จัดงบประมาณแบบคนอื่นนะครับ รายได้มากกว่ารายจ่ายก็กู้ แต่มันผิดตรงไหนรู้ไหมครับ อยากให้รู้จริงๆ
ตั้งเป็นจุดสังเกตมีนายกคนที่ต่อจากท่านพลเอกประยุทธ์หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้หญิง ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร คนนี้เข้ามาปีห้าห้า ปีห้าห้าก็กู้ห้าแสนล้านอะ ขาดดุลห้าแสนล้านเอ้ยสี่แสนล้านแกก็กู้สี่แสนล้าน
พอห้าหก แกกู้ลดลงมาอีก สามแสนห้า ปีห้าเจ็ด สองแสนห้า นี่ไงฮะ พอกู้มาปั๊บเขาเขาใช้ถูกเขาก็ลดลงลดลงลดลง
เนี่ยหัวหน้าครอบครัวยิ่งลักษณ์นี่ก็จากสี่แสน สามแสนห้ามาสองแสนห้า ถูกยึดอำนาจ
แผนการเขาบอกว่าถ้าถึงปีหกศูนย์เขาก็จะสมดุลไม่ต้องกู้ นี่หัวหน้าครอบครัวเขาวางแผนอย่างนั้นหัวหน้าคนนั้น
แต่พอยึดอำนาจปั๊บเขาต้องไป พอหัวหน้าครอบครัวคนนี้เข้ามาปีไหนฮะ ก็เข้ามาปั๊บ ก็กู้สองแสนห้าใช่
ถัดจากนั้นท่านประธานที่เคารพครับมันต่างกันตรงนี้ ไม่มันธรรมดาเสียที่ไหนอะ
หัวหน้ากคชื่อประยุทธ์ก็ สูงขึ้นสูงขึ้นจากสองแสนห้าไต่ระดับขึ้นไต่ระดับขึ้นไต่ระดับขึ้นสูงมาเรื่อย
กู้แล้วกู้สูงขึ้นเรื่อย สี่ปีซึ่งเป็นนายกสมัยแรก เกิดอะไรขึ้นครับ
วันนั้นทุกคนถ้ายังจำได้มันไม่นานนี่ ก็ปรากฏว่า พอกู้ไปกู้มาปั๊บ พบว่า มีปัญหาแล้ว
ลดลงลดลงลดลง
หนี้ครัวเรือนสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอีก

ในสี่ปีแรก อัตราของการความเหลื่อมล้ำนี่

นี่คือหัวหน้าครอบครัวชื่อประยุทธ์ในสี่ปีแรก
พอสี่ปีแรกเกิดอย่างนี้แล้วนี่ปัญหาในครอบครัวเริ่มเกิดครับ
คนในครอบครัวหกสิบเจ็ดล้านชีวิตนี่ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ไม่มีอยู่ไม่มีกินแล้วเกิดมีปัญหา
ฆ่าตัวตรงฆ่าตัวตายจำได้นี่
ในที่สุดพอเศรษฐกิจพอเงินมันขาดมันแคลน
คนในครอบครัวก็ทะเลาะเบาะแว้งเกิดอะไรขึ้นในปีหก
โควิดยังไม่มายังไม่ต้องพูดถึงครับ

ลูกหลานในครอบครัวนี่ นักศึกษา มหาวิทยาลัยทั่วประเทศลุกพลึบ
เยาวชนปลดแอกจำได้ไหมครับ
เยาวชนปลดแอบขึ้นมาเรียกร้องเพราะเขาไม่มั่นใจในอนาคตเขา
เขาบอกกู้เงินเยอะแล้วทิ้งหนี้ไว้ให้เขา
จบมาเขาจะไปทำอะไรก็เป็นเหตุของการเดินขบวนกันขับไล่ตอนนั้น
หัวหน้าครอบครัวก็มีปัญหาแล้วตอนนั้นน่ะ เราก็เข้ามาใหม่ๆ
ตอนนั้นเศรษฐกิจก็สรุปได้แล้วว่ามีแววที่อันตรายแล้ว

พอสัญญาณอันตรายมาอย่างนั้นหัวหน้าครอบครัวทำอะไรรู้ไหมครับ
ฟังดีๆนะจุดนี้นะ เริ่มรู้ตัวแล้วว่าไปไปไม่รอด
หลายคนก็กล่าวหาบอกว่านี่หาเงินไม่เป็น
ใช้เงินเป็นอย่างเดียวกู้อย่างเดียวหาเงินไม่เป็น
จริงถ้าพูดอย่างนี้ไม่เป็นธรรมกับท่านนะ
คนหาเงินเป็นหรือไม่เป็นใช้เงินเป็นดูอะไรอะ
ดูที่มรรคผล ก็ดูตัวเลขการขาดดุลแต่ละปีเออใช่
ดูหนี้ครัวเรือนเออใช่ ดูหนี้สาธารณะเออใช่
ทุกคนก็เริ่มบอกแล้วไม่ได้แล้วหัวหน้าครอบครัว
คนนี้หาเงินไม่เป็นจนแน่ตายแน่
แต่แกก็รู้ตัวนะครับท่านก็รู้ตัวทำไงรู้ไหมครับฟังนะ
ไปแอบทำอะไรรู้ไหมครับไปแก้กฎกติกามารยาทอยู่สามอย่าง
เพราะเอิญครอบครัวนี้ก็มีกรอบวินัยการเงินการคลังเคร่งคัด เขียนไว้
ท่านไปแอบแก้สามตัวอันที่แรกอันแรกเลยเนี่ย
คือก่อนหน้านั้นก็บอกว่าท่านหาเงินไม่เป็นท่านก็ไปคดไปแค่ไปทุบกระปุกมาหมด
กองทุนประกันสังคมก็ไปเอามา กองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานก็ไปเอาของเขามา
กองทุนนั่นกองทุนนี่ได้ข่าวว่าไปแคะมาหมด
แบงค์ในประเทศแบงค์รัฐไม่ว่าจะเป็นธกสออมสินแบงค์กรุงไทย
ไปแคะมาหมด หน้าเขียวอะไรพวกนั้นน่ะ
ในที่สุดเมื่อไปแคะมาหมดแล้วนี่ถ้าจะไม่ไหว
ทำไงครับหัวหน้าครอบครัวคนนี้ไปแก้กฎหมาย
แก้กฎหมายข้อแรกก็คือแก้กฎหมายอะไรครับ
ก็พรบ วินัยการเงินการคลังนี่
ข้อแรกที่แก้นี่ เขาเขียนไว้ว่า
ต้องใช้หนี้การใช้หนี้นี่ให้ใช้หนี้เงินต้นและดอกเบี้ยด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบังคับให้ใช้เงินต้นเลยนะ
กฎหมายฉบับนี้นะ ปีหกหนึ่งแกไปแก้
เงินต้นเขาบอกว่าในฉบับเดิมเขาบอกว่า

นี่คนรุ่นเก่าผู้นำรุ่นเก่าเขาเขียนไว้ทำไม
เขียนไว้เพราะว่ากูเป็นหนี้เขาต้องใช้
ใช้ดอกอย่างเดียวไม่ได้ต้องตัดต้นด้วย
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าต้นต้อง สองจุดห้า
แต่พลเอกประยุทธ์ไปแก้ว่ายังไงรู้ไหมครับ

แก้ทำไมอะแก้เพื่อให้เหลือเงินไว้อะ
หนี้เขาน้อยหน่อยใช้ดอกเยอะ
ต้นไม่ต้องใช้เพื่อต้นจะได้มีเงินใช้
เพราะไปแคะทุบกระปุกมาหมดแล้วนี่
แล้วก็เลยไปแก้ว่าใช้หนี้เขาน้อยหน่อย

งบประเทศไทยเรานอกจากทุกกระทรวงทบวงกรมประมาณยี่สิบกระทรวงแล้วนี่
ตั้งไว้กลางให้นายกเป็นคนใช้

นายกจะต้องใช้เงิน ในหมวดรายการ

แกก็ไปแก้เป็น เจ็ดจุดห้า สอง

เพื่อจะได้ใช้เงินตรงงบกลางได้เยอะกว่าเดิมไง

แล้วที่ไม่พอแสบกว่านั้นก็คือ

พรบวิธีงบประมาณ
พรบวิธีงบประมาณคือยังไงครับ

ใช้เงินสำรองของประเทศเงินคงคลังได้

พิรุษแสดงว่าหัวหน้าครอบครัวคนนี้

ไม่ไหวจำเป็นที่จะต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด

ปีหกสามโอนงบประมาณมางบกลางแปดหมื่นล้านใช้เอง
แล้วเงินพวกนี้มันตรวจสอบไม่ได้
ประธานคณะกรรมการติดตามการใช้งบประมาณชัยยาพรมมาเนี่ย

แล้วก็เรียกให้เอาเอกสารมาชี้แจงสิ
ให้มาชี้แจงหน่อยว่าที่ใช้อะไรแบบเงียบ

นี่คือพิรุธของผู้นำครอบครัว

อยู่ไปอยู่มาพอปัญหาเด็กปลดแอกก็จะเริ่ม

โควิดมานี่จะบอกว่าโชคร้ายก็ไม่ใช่นะ
มันเป็นโชคร้ายโชคดีของหัวหน้าครอบครัว

แต่มันเป็นโชคร้ายของสมาชิกในครอบครัว

ก็ทีนี้สารวนเลยตอนนี้

พุ่งขึ้นมาจากปีเป็นนายกแรก

กฎหมายวินัยการเงินการคลังตั้งแต่วันนั้นแล้ว

หกแสนปีนี้อีกเจ็ดแสนล้าน

พอมีปัญหาเกิดขึ้นปั๊บ

คนในสังคมมีปัญหาปั๊บเนี่ย

แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือ

หัวหน้าครอบครัวแทนที่จะเอามาใช้

เหมือนคนอื่นเขากู้เขาก็ลงทุน

เก็บภาษีขึ้นมาได้มันก็ปีหน้ามันก็
จะไม่ได้ขาดทุนมากก็จะได้กู้น้อยลง

เราดูการกู้เอามาใช้อะไรก็ดูก็ดูดีนะ

มาฟื้นฟูเศรษฐกิจสี่แสน หมอสี่หมื่น สาธารณสุขสี่หมื่น
เยียวยา ห้าแสนแล้วก็ ฟื้นฟูเศรษฐกิจสี่แสนเออ
เราก็ดีใจว่าอย่างน้อยที่สุดมันจำเป็นต้องเยียวยาแหละ
ให้ชาวบ้านได้กินไปแต่สี่แสนนี้ลงทุน แต่ลงทุนดี
ตัวนี้จะงอกเงยกลับมาเป็นผลเป็นกำไรปีหน้าคือปีนี้
ก็จะได้ไม่ได้กู้มาก ขาดดุลก็ไม่เยอะ แต่เอาเข้าจริงครับ
ไอ้กู้ตัวนี้หนึ่งล้านล้านนี่ เละไปด้วยกันอีกคือ
ในที่สุดไอ้ลงทุนสี่แสนล้านที่กันไว้นี่เอาเข้าจริงไม่ได้ใช้
ไปใช้ไม่ถึงแสนล้านนอกนั้นโอนมาเยียวยาหมด
แจกกันกินหมด ส่วนสาธารณสุขเราก็ติงแต่แรกว่าเอ๊ะ
หมื่นล้านนี่ ปรากฏว่าไอ้น้อยไม่พอวันนี้เพิ่งเบิกจ่ายได้ครึ่งเดียว
ปัญหามันจึงเกิด เกิดอะไรครับ
มันก็เกิดขึ้นมาว่า วันนี้นี่สาธารณสุขก็อ่อนแอ
จึงเป็นปีที่จนมุม

รายได้ที่คิดว่าประมาณการว่าจะได้ในปีที่แล้ว
ขาดเป้าไป สามแสนกว่าล้าน
วันนี้จึงกู้เพิ่ม
ใจจริงอยากกู้เพิ่มมากกว่านี้
ใจจริงผมเชื่อว่าผู้นำและรัฐบาลอยากกู้ยากกว่านี้
แต่กู้ไม่ได้เพราะมันไปติดกรอบวินัยการเงินการคลังไง

คือกู้ได้แค่เจ็ดแสนล้าน เต็มแม็กซ์ เท่านั้น
วันนี้ครอบครัวนี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดก็คือ รายได้หาย
กู้เงินหมดแล้ว เต็มแม็กซ์แล้ว

หวังว่าไอ้ที่บอกว่าหายคือ
ยังประมาณการว่าจะเก็บรายได้ได้ตั้งสอง สองล้านสี่นะ
ถ้าเกิดเก็บไม่ได้สองล้านสี่นี่

แล้วก็มีแววว่าจะไม่ได้จริงๆด้วย
มีแววว่าจะไม่ได้นะท่านประธานครับ

ปีนี้มาเจ็ดเดือนเพิ่งได้ล้านเศษเอง

กู้อีกมันก็มากกว่าเจ็ดแสนล้าน

นี่ถึงได้ดิ้นลนมาซิกแซกมากู้อีก

ไอ้กู้มาทั้งหมดนี่ปีนี้นี่

ก่อนที่ท่านจะปิดวันนี้ท่านต้องตอบว่า

ปีหน้าขาดดุลอีกมากกว่าเดิมแน่นอน

เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวนี้

กำลังจะหมดทางไป

ที่เขาทำงบประมาณน้อยลงน้อยลงน้อยลง

ธรรมชาติแล้วมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น

เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านประธานที่เคารพครับ
ครอบครัวนี้เดินมาถึงจุดที่

ไปซิกแซคกู้เงินอีกห้าแสนล้านเนี่ย

ในที่สุดครอบครัวนี้ต่อไปนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่

ก็เขาหมายหัวเสียเครดิต

สรุปครอบครัวนี้เดินทางมา

หนึ่ง หนี้ประเทศหรือหนี้ครัวเรือน

หนี้อันที่สามหนี้สถาบันการเงิน
วันนี้เมื่อวานนี้แบงค์ชาติ

แบงค์ชาติออกมาให้ข่าวว่า
จำนวนหนึ่งล้านกว่าล้านบาท

รู้ไหมว่าความทุกข์มันไม่ได้ทุกข์เฉพาะชาวบ้านด้วยนะ
แปลกนะครับ ยุคนี้เนี่ย
ธนาคารก็มีปัญหา มีปัญหาไงเรา
ครับก็คนไม่ลงทุนไม่เชื่อมั่น
เขาก็ไม่ลงทุนเขาก็เอาเงิน

แบงค์ พอเงินล้นแบงค์แบงค์ก็
รับภาระดอกเบี้ย คันจะปล่อย

จ๊งต้องแบกรับ ส่วนไอ้

พวกหนึ่งเป็น เอ็น พี แอล
อันต่อมาก็คือหนี้ภาคธุรกิจหนี้อันที่
สี่ นักธุรกิจวันนี้เป็นหนี้กันหัวโต

แบกรับก็คือหนี้นอกระบบ วันนี้
สวมหมวกสีดำไล่ชาวบ้าน ชาวบ้านวัน
นี้นี่วิ่งหลบ จะเป็นจะตาย
ครับเพราะหนี้นอกระบบเพราะฉะนั้น
ท่านประธานที่เคารพ วันนี้เราไม่ได้
ไปกล่าวหานายกว่าแก
กู้ แต่กล่าวหาว่ากู้
แล้วนี่ให้เวลามาแล้วเจ็ดปี กู้
มันไม่มีทางที่จะลดบ่อนบ่อนเบา
ลงมาเลย หนักไปเรื่อย เรียกว่า
สถานการณ์หนักไปเรื่อย แล้วแก

ก็เอาอีก มันไม่ได้เนี่ยครับท่านประธานครับ
แต่วันนี้ เพื่อนสมาชิกที่พูด
กันมาทั้งหมด เขาวิตกอะไรที่สุด
ในครอบครัวนี้ วิตกอยู่สองเรื่อง
สิ่งซึ่งครอบครัวนี้กำลังจะเผชิญ นอกจากหนี้ห้าประเภท
เฉพาะหน้าหนึ่งกลัวเรื่องไม่มีกิน
คือเศรษฐกิจ ดิ่งดำลงเหว สองกลัวโควิด
เผอิญว่าไอ้สองอันมันพันกัน โควิดกับเศรษฐกิจนี่พันกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่พูดกันมาทั้งวันสามวันนี่
แล้วพี่น้องชาวบ้านเนี่ยคนในครอบครัวกลัวอะไรครับ
กลัวอันที่หนึ่ง เศรษฐกิจไม่ฟื้นตายแน่ไม่มีกิน
อันที่สองก็กลัวว่าแก้ปัญหาโควิดไม่ได้ตายอีกซ้ำไปอีก
วันนี้ถึงได้พูดถึงได้พูดกัน สามสี่วัน
แล้วทีนี้จะทำไงต่อ ก็ต้องถามท่านหัวหน้าครอบครัวสิ
จะแก้เศรษฐกิจได้ไหมเศรษฐกิจที่เอาง่ายๆ
ที่มันดิ่งดำมาเจ็ดปีนี่ ถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนี่
มันมีเครื่องยนต์เศรษฐกิจอยู่สี่ตัว ตัวที่หนึ่งส่งออก
ตัวที่สองท่องเที่ยว ตัวที่สามก็บริโภคครัวเรือน
ตัวที่สี่ก็การลงทุน วันนี้นี่ถามว่าหัวหน้าครอบครัวนี้เนี่ย
จัดการยังไงกับเศรษฐกิจโอกาสเศรษฐกิจจะฟื้นมีไหม
วันนี้ถ้าไปไล่ดูข้อที่หนึ่งก็คือเครื่องยนต์ตัวที่หนึ่งจบข่าว
วันนี้จอดสนิทก็คือการท่องเที่ยว จบ ไม่ติดเครื่องดับ
ส่งออกดับมาเริ่มก๊อกแก๊กบ้าง
รัฐมนตรีพาณิชย์พูดเมื่อเช้าท่านจุลิน เริ่มส่งออกได้อย่างนี้
นี้ก็ยังเป็นเพียง ตลาดเล็ก ยังองค์ประกอบยังไม่มั่นคง
ผมจึงถือว่าการส่งออกก็ยังดับสนิท
เหลืออะไรอีกบริโภคครัวเรือน นี่ก็กระตุ้นกันมาทั้งปีทั้งชาติ
กระตุ้นกันมากระตุ้นกันกระตุ้น วันนี้บริโภคครัวเรือนเป็นไงครับ
ก็ยังโงหัวไม่ขึ้น พ่อค้าแม่ขายรายเล็กรายย่อยอยู่ตามตลาด
วันนี้นั่งไล่แมงวัน เจ๊งกันหมด
บริโภคครัวเรือนไม่เกิด ท่านอัดลงไปไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นไทยชนะไม่ว่าจะบัตรคนจนไม่รู้กี่โปรโมชั่น
ท่านอาจผิดไง นี่ใช้เงินผิด ไปแจกให้กินอย่างเดียว
ก็ไปเข้ามือคนรวยคนรวยก็เอามาหมุนอีกมันหมุนแค่รอบเดียว
พิเชษเชื้อเมืองพานพูดถูก ถ้าไปแจกให้เขาทำงาน
ลงไปหมู่บ้านก็หมุนหลายรอบหมุนหลายรอบ ภาษีก็ได้เข้ามา
นี่ไปแจกแบบนี้ก็เขาเข้าห้างใหญ่ห้างใหญ่ก็ได้เงินปั๊บก็ไป
ฝากกองไว้ที่แบงก์ตัวนี้เงินก็ไม่หมุนหมุนรอบเดียวตายเลย
เพราะฉะนั้นนี่คือบริโภคครัวเรือนและมาเหลือตัวสุดท้าย
โอกาสจะฟื้นเศรษฐกิจคืออะไรครับ เหลือเครื่องยนต์ตัวที่สี่
เครื่องยนต์ตัวที่สี่ก็คือการลงทุน ในการลงทุนก็แยกเป็นสองอย่าง
เครื่องยนต์ตัวนี้ก็แยกเป็นสองลูกสูบซะ
ก็คือเอกชนลงทุนสองรัฐลงทุน
เอกชนวันนี้ลงทุนไหมครับนี่ก็หมอบสนิท
นี่หมอบสนิทเลยนี่ลูกสูบตัวนี้ก็ติด
เหลือลูกสูบตัวเดียวคือการลงทุนภาครัฐ
การลงทุนภาครัฐคืออะไรนี่ไงกำลังพูดกันสาม สามวันนี้

เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสที่เศรษฐกิจจะฟื้นนี่
รอตัวเดียวเท่านั้น ลงทุนภาครัฐ

ก็มาดูลงทุนภาครัฐวันนี้ก็หมดหวังนี่
พิเชษเชื้อเมืองพานอีกอ้างอิงหน่อย
ล้านกับหนึ่งแสนล้านวันนี้เนี่ย

นอกนั้นก็เป็นรายจ่ายประจำ
ลงทุนเอกชนวันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ
เพ่นหนีกันหมดแล้วนี่หมอบสนิท
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ประเทศจึงหวังที่ไหนครับ
หวังที่นี่อย่างเดียวคืองบประมาณ

เพราะรู้เดียวว่าลมหายใจมีอย่างเดียวที่รวยลินรวยลินอยู่ก็คือ

เพราะฉะนั้นพอไอ้การลงทุนตัวนี้นี่

เอ้าเราทำไมไม่ไปดูเครื่องยนต์สามตัว

ดูได้ยังไงโควิดมาอย่างเดียว
เครื่องยนต์พวกนั้นสตาร์ทไม่ติดเลย
พอโควิดมาปั๊บการท่องเที่ยวจบ

นั่นก็หมายความว่าโควิดตัวเดียวเนี่ย
ทำให้เครื่องยนต์สามตัวสตาร์ทไม่ติด
เพราะฉะนั้นบีบพื้นที่ให้แคบเข้ามาก็คือ
วันนี้ถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
หนึ่ง คุณต้องมาดูการลงทุนภาครัฐ
ล้านหนึ่งแสนล้านณสภาวันนี้

ต้องไปจัดการกับโควิด
เพราะไอ้โควิดไปทำให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทไม่ติด
ถ้าจัดการโควิดได้เครื่องยนต์ก็มีโอกาสสตาร์ทติด

นายกจะต้องไปไล่ดูไว้ไฟตันน้ำมันช็อตหรือเปล่า

เครื่องยนต์มันสับปะลังเคมาแต่เดิมนี่ไหวไหม
วันนี้คนไม่ตั้งความหวังอะไรมากหรอก
งบประมาณสภานี่ คือการลงทุนภาครัฐทำให้มันมีความหวังหน่อย
แก้โควิด เพื่อไปติดสตาร์ทเครื่องยนต์อีกสามเครื่อง
ทำได้ไหม สามวันจึงพูดตรงนี้ไง

จัดงบประมาณแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่เห็นหัวประชาชน
ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นไม่ตอบโจทย์

มาดูซิ แล้วมันเกิดความหวังได้ไหม
ถ้าเกิดความหวังได้จะอนุมัติให้พรบหกห้านี่
ถ้าเกิดความหวังไม่ได้ไม่มีความหวังก็ไม่ต้องอนุมัติกัน
ท่านประธานที่เคารพครับ สมาชิกพูดกันมาสามวันนี่
เขาบอกว่าตัวงบประมาณตัวนี้ ไม่มีทางที่จะฟื้นเศรษฐกิจได้
และตัวงบประมาณตัวนี้ก็ไม่มีทางที่จะไปทำให้โควิดหายได้
เมื่องบประมาณก็พึ่งไม่ได้โควิดก็ไม่หาย
ตายเรือเครื่องยนต์ตัวที่สี่จอดทั้งสี่ตัวเลย
นี่ ที่ทุกคนกังวลทำไมเขาบอกว่ามันจะไม่หายฟังฮะ
อันแรกที่สุดที่เขาบอกว่างบประมาณฉบับนี้นี่
ที่พิจารณากันหน้าดำหน้าแดงสามวันนี้
วันนี้มาคว้ากันมาควานกันนี่ มางุมมางาหลากับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ถ้าไอ้สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ก็เป็นอันว่าตายแล้ว
ข้อที่หนึ่งที่เขาติดใจมากๆไม่มั่นใจมากๆก็คือหนึ่ง

มันจึงจะเป็นปฐมเหตุของการตั้งงบผิด

นี่ไปประมาณการว่าเศรษฐกิจปีหกห้านี่จากนี้ไปนี่

ก็มีรัฐบาลเท่านั้นที่ประมาณการว่าจะเนี่ย

หาย เมื่อโควิดหายปั๊บเศรษฐกิจก็จะฟื้นตัว
ถ้าประมาณการถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้ล่ะ
แสดงว่าคุณตั้งงบประมาณผิดหมดสิ หลายคนเขาบอกว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอน
โควิดไม่มีทางที่จะหนีได้ จะหนียังไงวันนี้วัคซีนเพิ่งฉีดได้ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ
จะหนียังไงวันนี้ โควิดมันยังขาขึ้นนี่ วันหนึ่งยังเท่าไหร่อะ
หลายพันหลายพันตายก็ยังขาขึ้นอยู่ สถิติยังขึ้นไป
เพราะฉะนั้นไอ้ครึ่งปีหลังจะไม่มีทางนี่ข้อที่แรก
ข้อแรกที่เขาติดใจว่าคุณประมาณการผิดคิดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันที่สอง ติดใจกันมาก คือคุณไปลดงบประมาณลงทำไม
คุณไปลดงบประมาณลงทำไม รัฐบาลก็บอกว่า ก็ลดสิครับ
มันจำเป็นต้องประหยัดพูดดี ถ้าชาวบ้านฟังแล้วคิด
อันนี้ก็เออแต่มันจนมันก็ต้องรัดเข็มขัดรัดเข็มขัดก็ต้องประหยัดลง
เมื่อไม่มีมันก็ต้องไปตั้งเยอะทำไมดูมันถูก
แต่จริงมันไม่ใช่ หลายคนเพื่อนสมาชิกรัฐบาลก็บอกว่า
ตั้งแบบนี้เป็นธรรมชาติตั้งแบบสมดุลดีมีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
มันไม่ใช่นะครับ มันมีอยู่สองสามทฤษฎี
ทฤษฎีเส้นเลือดนี่ วันนี้เศรษฐกิจไม่ดี
คนไทยลำบากถ้าเป็นคนก็คือคนขาดเลือด
เลือดก็คือเม็ดเงิน วันนี้ขาดเลือดถ้าเป็นคน
เพราะฉะนั้นจะรักษาได้ก็คือเติมเลือด เติมเลือดเข้ามาในคน
ดรสุชาติทฤษฎีปลาในบ่อแกบอกเติมน้ำเข้ามาในบ่อ
ปลาก็จะได้อยู่ได้ปลาก็จะได้มีชีวิตก็จะได้ลงทุนเกิดขึ้น
ต้องเติมปลาในบ่อ ถ้าดรกิติลิ่มสกุลก็จะบอกว่า
นี่เศรษฐกิจกำลังจะตกเหวจะต้องมีเป็นทฤษฎีช้อนเศรษฐกิจ
ออกจากปากเหวนั่นก็คือถ้ามันเป็นอย่างนี้ต้องอัดเงินลงไป
ต้องอัดเงินลงไป ไม่ใช่ลดลงลดลง
เพราะฉะนั้นหลายคนยังคิดว่าจัดงบประมาณน้อยลงและถูก
อันนี้ผิดถนัดผิดยังไงครับ

คุณจะประหยัดอดออมหรือประหยัดอดตาย
การประหยัดอดออมมันมีสองแบบนะการประหยัด
มีกินมีใช้อยู่แล้วแต่ว่าประหยัดลงเพื่อออม

ไม่ลำบากนะมีกินมีใช้อยู่แต่ว่าประหยัดแล้วก็ออม
อันที่สองไม่มีกินเลย แล้วจะไปประหยัด ได้เหรอ

วันนี้ประเทศหรือครอบครัวนี้อยู่ในแบบที่สองคือ
มันไม่มีกิน เมื่อไม่มีกินคุณจะไปประหยัดยังไง
แล้วถามว่าเป็นหนี้ท่วมหัวนี่
ประหยัดอย่างเดียวประหยัดอย่างเดียวประหยัดอย่างเดียวประหยัดอย่างเดียว
ไม่หาเงินเพิ่ม มีเงินใช้หนี้เขาเหรอ
ประหยัดอย่างเดียวประหยัดอย่างเดียวไม่หาเงินเพิ่มไม่ขยันทำมาหากิน
หมดไหมนี่ ไม่ได้
มันจะต้องประหยัดด้วยแล้วก็ต้องหาเงินใช้ขยันขึ้นกว่าเดิม
มันถึงจะหมดหนี้ถึงจะมีกินประเทศก็เหมือนกัน
วันนี้กู้เขามาหรือจัดงบประมาณส่วนหนึ่งโอเค ต้องเอามาอยู่มากินเยียวยาชาวบ้าน
อันที่สองคุณต้องแบ่งไว้ลงทุน
ถ้าไม่มีลงทุนเลยนี่นี่เพราะอย่างเงี้ยมันถึงเจ๊งมา สามสี่ ปีมาเนี่ย
ท่านประธานที่เคารพ วันนี้นี่ข้อที่สองที่เขาติดใจก็คือ
การลดงบประมาณลงนี่เป็นสัญญาณของมหันตภัยแล้ว
เป็นลางร้ายแล้ว ร้ายไม่ร้ายนี่ผมจะบอกเลยท่านนายก
ถ้าสมมุติว่าท่านเป็นนักธุรกิจวางแผนกู้เงิน
แล้วธนาคารเขาบอกให้เขียน แผนธุรกิจมา
เอาเป็นว่าธนาคารโลกเอานี่ของจริงเลย
ถ้าจะให้ประเทศใดกู้นี่เขาดูอะไรครับ
ดูงบประมาณประจำปีคุณสิ ดูงบประมาณเขารู้เลย
เฮ้ย จัดงบประมาณแบบนี้มากู้ไปนี่ตายเลยไม่มีทางคืนหรอก
มันจะคืนได้ไงมันไม่ได้ลงทุนไปแก่กันกินอย่างเดียวกินอย่างเดียว
กู้ไปบริโภคบริโภคบริโภคไม่ได้ลงทุนหรือลงทุนน้อยกว่ากู้
ตายเลยเขาไม่ให้กู้ เขาโยนทิ้งเลย

เขาดูว่ามันจะมีกำลังใช้หนี้ไหมนี่
เขาดูประชากร คุณภาพคน ดูการศึกษาเลย
วันนี้งบการศึกษาถูกตัด ตัดลงไปนี่พอเวลาจะไปกู้นะ

เขาดูผลสำลิดทางการเรียนเขารู้เลยว่าควรให้กู้ไหม
ปีข้างหน้าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นเราจากไปจากโลก
เด็กรุ่นใหม่ไม่มีทางใช้หนี้เขาได้หรอกเพราะอะไรครับ
โอ๊ย มันต่ำกว่าทั่วโลกประเทศนี้เขาไม่ให้กู้
เพราะมันโตขึ้นมันก็ใช้หนี้ไม่ได้แล้วยิ่งสำคัญที่สุด
นี่ถึงจะได้บอกนายกความมั่นคงของประเทศ
ท่านมันไม่ใช่รถถังมันไม่ใช่เรือดำน้ำหรอก
คุณภาพคน เอาละ ข้อที่สองเขาติดใจว่า
คุณลดงบประมาณลงนี่ มันไม่ใช่แล้ว
ตายอย่างเดียวนี่ทุกคนวิตก
อันที่สาม พอจำเป็นต้องลด
พอจำเป็นต้องลด ก็จำเป็นสิไม่จำเป็นได้ไง
ไปกู้อีกไม่ได้อะมันไปชนเพดานก็ต้องกู้เท่านี้
เท่านี้มันก็ต้องได้เท่านี้ก็ลด
พอลดแล้วไปลดที่ไหนทีนี้ นี่ที่พูดกันทั้งวัน
ทั้งวันเลยว่าไปลดตรงไหน ถ้าลดถูกที่เพิ่มถูกทางก็ไม่ว่า
ของกินมีน้อยก็แบ่งให้มันถูก
นี่ของกินมีน้อยไปแบ่งผิดอีกผิดตรงไหนอะ
ไอ้ที่ควรลด ไม่ลด
ไอ้ที่ไม่ควรลดจำเป็นที่จะไปลด
นี่พูดกันมาว่าไอ้ที่เป็นพระเอกจับเป็นคู่เทียบมากที่สุดก็คือ
กลาโหมกับสาธารณสุข
เขาจึงบอกว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่รู้ภาษาไม่รู้อะไรทั้งสิ้น
เพราะ วันนี้สงครามเชื้อโรค สงครามโรค
สงครามโรคแล้วคุณไปเอารถถังมาปราบได้ไง

ไปตัดสาธารณสุขเยอะกว่าตัดกลาโหม
นี่ข้อเดียวนี่ทุกคนกังวลรับไม่ได้
หัวหน้าครอบครัวใช้ไม่ได้ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนี่พูดกันเยอะ
อันต่อมานี่ งบที่ไม่ควรตัดไปตัดเขา
กระทรวงสาธารณสุขถึงน้อยอกน้อยใจนี่
ขึ้นมาอภิปรายเพื่อนผมพรรค อะไรไม่เอ่ยชื่อ
ตัดพ้อตัดแง่ตัดงอนมาสามวันนี้เพราะไปตัดของเขา
เขาบอกว่าเขาเป็นพระเอก เป็นทหารเอกในการที่จะสู้กับโควิด

หัวหน้าครอบครัวท่านนายกหรือท่านสมาชิก ที่ชาวบ้านกลัวที่สุด หวงที่สุดแล้วกลัวที่สุดคือบัตรทอง ก็วันนี้คนจะเป็นจะตายนี่ ไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรนะ
มันหาไม่ได้แล้วเงินไม่มีกินนี่ก็อดออมมาอดกินกินเท้ามื้อกินมื้อ
แต่กำบัตรทองไว้แน่น จะเป็นจะตายมาก็ยังมีที่พึ่งคือบัตรทอง
แล้วไปตัดได้ไงบัตรทอง จะไม่บอกเขาว่าไม่รู้เขาบอกว่าไม่รู้กาลเทศะ
ตัดผิดที่เขาก็พูดถูกนะ ไปตัดได้ไงตรงนั้นอะ
แต่งบกระลาโหมไม่ตัดหรือตัดน้อย ยังซื้อเฉยอยู่เลย
แล้วไปตัดอะไรอีกงบการศึกษานี่ท่านรัฐมนตรีศึกษานั่งอยู่เนี่ย
วันนี้นี่ก็บอกแล้วไงว่าพอเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้
เมื่อมันหายปั๊บคุณภาพคนนี่มันจะถูกประเมินแล้วมันแข่งใครเขาได้
การศึกษาไปตัดเขาทำไมก็เพิ่มให้เขาไป

นโยบายของท่านแท้ๆยังตัดเลยท่านพลังประชารัฐ
ไปหาเสียงไว้ยังไง มารดาประชารัฐเดือนละ สองพัน บาท
แล้วก็เด็ก ด้อยโอกาสเด็ก ทั่วหน้าน่ะเด็กก่อนวัยเรียนน่ะ
วันนี้จัดงบไปก็เพิ่มนิดก็จริงนิดเดียวแต่มันยังไม่ทั่วหน้า

แล้วอันต่อมาไปตัดอะไรรู้ไหมครับ
ช่องทางที่มันจะไปพัฒนาชาวบ้านไปถึงชาวบ้านพูดกันทั้งวันก็คือ

ยังมีอีกหลายรายการที่บอกว่าตัดที่ไม่ควรตัด
แต่ไอ้ควรตัดไม่ตัดนี่เป็นปัญหา
แล้วอันต่อมาที่เขากังวลมากเขาต้องถาม

เนี่ย เรื่องงบประมาณที่จะแก้โควิดมันอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนซื้อวัคซีนอยู่ไหนเขียนไว้ไหน
นายกก็มาตอบว่าไงครับก็มาตอบว่า

ท่านครับ ก็ทำไมไม่เขียนไว้อะ
ก็เขาไม่เห็นเขาใครจะไปอุ่นใจอะ
วันนี้พิจารณากันเป็นกฎหมาย
ก็บรรจุไว้ในกฎหมายที่ไหนมันสำคัญ

ไอ้สำคัญก็เขียนไว้เขาเห็นเขาจะได้มั่นใจ
นี่ไงท่านถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนไม่ได้
ไม่มีใครเชื่อมั่นว่าจะแก้โควิดได้
ก็คุณไปอมไว้คุณบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนอื่นซื้อให้
ก็บรรจุมันให้เขาเห็นจะเลยแต่ในเล่มนี่

แล้วหวังหวังเลื่อนลอยได้ไงกับไอ้ที่ไม่ได้เขียนไว้
ท่านประธานครับ ยังมีหลายข้อกังวล
แต่กังวลมากที่สุดก็คือกังวลว่าหนี้
ปัญหานี่มันจะงอกงายเทิบท่วม
เอาล่ะ แค่สามสี่ตัวนี่
ไม่มีความหวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้น
แล้วมาถึงตัวสุดท้ายคือโควิด

ถ้าโควิดมันหายมันก็สตาร์ทเครื่องยนต์ติด

ถ้าโควิดไม่หายสักเครื่องยนต์มันก็ อยู่อย่างนั้น
วันนี้ท่านนายกก็บอกว่าโควิดไม่กลัว

หลายท่านก็ชี้แจงว่าแก้ได้สู้ได้
แล้วท่านก็บอกด้วยว่าประเทศนั้นตายเท่านั้น

ท่านก็อ้าง เหมือนกับว่าประเทศเรานี่ ยังสบายสบาย
ถ้าท่านไปเลือกเปรียบกับประเทศที่มันตายเยอะก็ใช่
ไปเปรียบอินเดียดีเดียเราก็เป็นพระเอก
ทำไมไปเปรียบกับประเทศที่เขาตายน้อยกว่าเรา

ความการตายเป็นศูนย์นี่ติดเป็นศูนย์อยู่ตอนนี้
ท่านนายกและรัฐบาลต้องคิดอย่างนี้ครับ
โควิด หลักหนักไม่หนักแนวโน้มเป็นยังไง
มีตัวเลขตัวหนึ่งซึ่งต้องพิจารณา

ป่วยรายวันหลักพันสองพันสามพันสี่พันสี่พัน

ไอ้ตายก็สามสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบตายไม่ลด

ตัวนี้ที่ต้องดูว่ามันอันตรายไม่อันตราย
อยู่ที่ สองจุดสองเจ็ด ที่หนึ่งของโลก
เมษาอันดับหนึ่งของโลกเป็นแชมป์โลก

มันมีโอกาสขยายตัวสูงกว่าทุกประเทศในโลก

วันนี้หลายประเทศเขาลดลงลดลงลดลง

ตายแบบวันนี้เนี่ยมันมากกว่าสงครามนะครับ
แล้วทีนี้ไอ้ตายเนี่ยมันตายด้วยเหตุอะไรอะ
ถ้ามันตายเพราะว่าโควิดมันแรงจริง

เราซัดเต็มที่แล้วเอาไม่อยู่

แต่เรารับมือไม่ได้

ตายเพราะเครื่องช่วยหายใจไม่มี
อย่างนี้ผิดที่ใครครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกบอกว่า
ตัวเลขประมาณนี้ ไม่หนัก

หลายประเทศวันนี้เขาเริ่มลดลงลดลงนะ

มีทางเดียวที่จะแก้ได้วันนี้

ป้องกันเนี่ย คุณไปเจอ
ไปเจอคลัสเตอร์นั่นคลัสเตอร์นี่นายกก็หัวหมุนตายหลายวัน
ทางเดียวคือเขาแนะนำก็คือไอ้ใส่แมสก็ว่าไปล้างมือก็ว่าไป
ป้องกันเขาแต่วัคซีนเท่านั้น หลายประเทศเขาจึง
ระดมวัคซีนวัคซีนวัคซีนวัคซีนผมก็อภิปรายในสภานี้
เป็นคลิปไปทั่ว รีบจัดการวัคซีนผมบอกได้วัคซีนมา
ความเชื่อมั่นเกิดเศรษฐกิจเดินได้ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แต่วันนี้ วัคซีนเป็นไงครับ สองเปอร์เซ็นต์ท่านประธาน
ข้อมูลเมื่อวานนี้วัคซีนยังสองเปอร์เซ็นต์ ไอ้เรื่องวัคซีนนี่
มีปัญหามาก ท่านก็บอกว่ามันจะมีวิธีจัดการอะไรดีกว่านี้ล่ะ
ท่านนายกเหมือนกับบอกว่าวันนี้ทำเต็มที่แล้ว
ทำดีกว่าท่านได้ไหมมีใครทำดีกว่านี้บ้าง
ทำอะไรมันจะดีกว่านี้มี ฟังผมไปแล้วผมจะบอก
ที่ท่านมันเป็นอย่างวันนี้เพราะท่านบริหารไม่มีประสิทธิภาพ
วัคซีนมันถึงอยู่ในสภาพนี้ ถ้าบริหารถูกมันไปแล้ว
ก็เมื่อวานนี้วัคซีนขับรถผ่านไปลาวนี่ ไฟไฟเซอร์นี่
ใส่รถพ่วงขับไปทางถนนมิตรภาพ ผ่านบ้านผมอีสานข้ามหนองคายไปลาว
ผ่านหน้าเราเฉยเลยไฟเซอร์ไปลาว แล้วลาวเขาฉีดเยอะแล้ว
ในอาเซียนเรายังเป็นอันดับที่สี่ที่ห้า
เพราะฉะนั้น เรื่องวัคซีนคือความล้มเหลวความสิ้นหวังชัดเจน
สิ้นหวังยังไงฮะ ไอ้ที่บอกวันนี้ว่าเป้าหมายคืออะไรครับ
ตอนแรกบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดือน ธันวาคม ฉีดให้ได้
พอถูกด่าเยอะๆด่าเยอะๆด่าเยอะๆล่นเข้ามาเป็นกันยา
แล้วกัญญานี้จะฉีดได้ไหมนี่ กัญญาฉีดได้ไหมทันไหมพอไหม
ก็วันนี้เพิ่งสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ตั้งสองเปอร์เซ็นต์
อีกหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นี่อีกกี่เดือนนี่ถึงกันยานี่
ได้ไหมผมว่าไม่ได้ ทำไมไม่ได้ ท่านนายกก็บอกอีก
ท่านบอกว่าไงรู้ไหมครับ ได้ฉีดทุกคนแน่
คนไทยได้ฉีดทุกคนแน่ ใช่ ผมก็เชื่อ
ท่านทำไมไม่ต่อท้ายด้วยว่าถ้าไม่ตายก่อน
ได้ฉีดทุกคนแน่ถ้าไม่ตายก่อน นี่ไม่ได้พูดเหน็บแนมนะ
นคร ได้ฉีดไหมครับ อาม่าได้ฉีดไหมครับไม่
ทำไมแกตายก่อน แล้วทำไมไม่อยู่อะ นายกจะบอกว่า
ทำไมตายก่อนก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนทำไมไม่ได้ฉีด
ก็วัคซีนมันมาช้า แล้วอีกพันกว่าชีวิตที่ตายไปอะ
ได้ฉีดไหมไม่ได้ฉีดทำไมไม่ได้ฉีดเพราะตายก่อน
ท่านนายกครับ ที่ผมหยิบยกเรื่องนี้ไม่ได้เหน็บแนม
ไม่ได้พูดเอามันนะ กำลังจะบอกท่านว่าวัคซีนนี่
ได้ฉีดก็จริงแต่มันต้องฉีดทันเวลา ไม่ใช่สองปีได้ฉีด
เออได้ฉีดแน่เพราะเอาตัวรอดคุณอยู่ได้อะ
วันนี้วัคซีนที่ดีก็คือวัคซีนที่มาทันเวลา
มีคุณภาพแล้วกระจายด้วยความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้นท่านนายกพูดได้ยังไงอะได้ฉีดแน่ได้ฉีดแน่ได้ฉีดแน่
ไม่ได้ ท่านครับ วันนี้นี่เรื่องวัคซีนนี่ ได้ฉีดไหม
ดีอกดีใจกันใหญ่ว่าวันที่เจ็ดมิถุนาจะปูพรม ผมนี่เจอกับตัวเป็นข่าวนี่
ก็ไปสถาบันที่ว่านี่แหละไม่ได้โทษเขาเจ้าหน้าที่เขาดี
ไม่ได้ว่าเขาหรอก ประสานไปอย่างดีไปถึงบอกไม่มี
จะเป็นซีโนแวคก็ได้แอตต้าไม่ได้เอาก็อายุผมขนาดนี้
เขาก็บอกว่าต้องฉีดแอตต้าผมก็ไม่เอาผมก็กลับมาบ้าน
แล้วอะไรรู้ไหมท่านนายกฟังผมท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขฟังผมนะ
สดสดวันนี้เลย ยืนยันว่าแอสตรามาแล้วได้ฉีดแน่ปูพรมแน่วันที่เจ็ด
เอาสดสดเลย มหาสารคามบ้านผมโทรมาเมื่อ บ่ายวันนี้
เดี๋ยวพูดแล้วอย่าไปโทษผู้ว่าเขานะอย่าไปโทษสาธารณสุขจังหวัดนะ
ข้อมูลนี้ได้ไม่ได้จากสองท่านหรอก ตัวแทนอสม.
ตัวแทนอสมอยู่ในประชุมกับทางจังหวัดวันนี้
วางแผนฉีดวัคซีน มหาสารคามบ้านผมนี่เดิม
ได้จัดสรรโควต้า หนึ่งแสนสามหมื่น โดส เจ็ดมิถุนา
หนึ่งแสนสามหมื่นโดส ทุกคนก็รณรงค์
ผมนี่แหละสุทินคลังแสงก็เป็นพรีเซนเตอร์ ออกคลิปเชิญคนหมดสารคาม
เขาก็ลงชื่อกันเต็มเลย ทุกคนก็รอเจ็ดมิยอเจ็ดมิยอท้วมกันทั่วประเทศ
ปูพรม อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับจังหวัดอื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้
เขาโทรมาแจ้งผมวันนี้ จังหวัดเพิ่งประชุมเสร็จ
สรุปแล้วได้รับการจัดสรร สามพัน โดส
ผมก็เชื่อว่าจังหวัดอื่นก็จะเป็นเหมือนกันอะ แล้วย้ำอีกทีนะ
ท่านอย่าไปลงโทษผู้ว่าอย่าไปว่าสาธารณสุขเขานะ
ข้อมูลผมไม่ได้จากตรงนั้น ตัวแทนอสมเขาไปประชุมเขา
หน้าตาตื่นมาบอกผม เพราะฉะนั้นไอ้วัคซีนนี่
ผมคิดว่าหมดความหวัง หรือมีความหวังแต่มันช้า
เอาละ ท่านนายกถามว่า มีวิธีการจัดการวัคซีนอะไรอะไรดีกว่านี้ไหม
ผมทำมันก็ดีเต็มที่แล้วนี่มี
ผมกำลังบอกว่าท่านทำผิด ถ้าไม่ท่านไม่ได้ทำผิดต่อไปนี้เนี่ย
วัคซีนมันมา ประชาชนได้ฉีดพร้อมหน้าพร้อมตาทันประเทศอื่นเขา
พี่น้องหนองคายบ้านผมวันนี้นี่ พี่ญาติเขาอยู่ฝั่งโขงนี่
นั่งอิจฉาพี่น้องฝั่งโขงน่าสงสารมาก
ก็ฝั่งโขงฉีดไฟเซอร์แล้วนี่โมเดอร์นาเขาฉีดแล้วนี่
ท่านผิดพลาดตรงไหน เรื่องวัคซีนนี่
ท่านผิดพลาดตรงไหนอะผมจะบอกอันแรกที่สุด
ท่านประมาทประเมินผิด จำได้ไหมครับแรกๆบอกว่า
ประเทศอื่นเขาเสี่ยงก็ให้เขาฉีดไปก่อน
เขาติดเยอะก็ฉีดไปก่อนของเราไม่มีความจำเป็นไปเสี่ยงทำไมเขามันยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่ามันมันมันปลอดภัยไม่ปลอดภัยนี่ไง
แล้วประเมินว่ามันจะไม่มาอีก ต่อไปต้องอย่าประเมินแบบลวกๆ
สองนอกจากประเมินผิดแล้วนี่พอมันมาจริงๆปั๊บ
ท่านไปตั้งสบคนี่ผิดเลย ตั้งไม่ว่าหรอกครับ
แต่ว่าโครงสร้างตรงนั้นเนี่ยควรจะให้ใครนำใครตาม
เอาคนไม่รู้มาชี้เอาคนที่ชี้เอาคนไปชี้ไม่รู้
ท่านก็เอาทหารท่านมานั่ง เลขาสมชก็เป็นประธานบอร์ด
ชุดเล็กชุดปฏิบัติการ ส่วนหมออยู่ไหนสาธารณสุขอยู่ไหน
ก็หมอเดินตามหลังทหารดิ เฮ้ย ก็งงดิ
คนมันคนเรามันเก่งคนละอย่างครับ ทหารเขาก็เก่ง
ถ้าพูดเรื่องลบทับจับศึกก็อย่าไปยุ่งกับเขาสู้เขาไม่ได้
มีบทเรียนมานะประเทศไทยนี่เอาทหารไปนั่งรัฐวิสาหกิจ
เจ๊งมากี่รัฐวิสาหกิจแล้ว เพราะไปชำนาญไม่ถูกที่ไง
นี่ตั้งสบคขึ้นมาปั๊บทหารนำ แพทย์ตาม
ถึงมาน้อยอกน้อยใจอภิปรายกันมาสองวันเพื่อนผมนี่
น้อยใจนายกเพราะอะไรก็สาธารณสุขแทนที่จะเป็นพระเอกเป็นพระรอง
นี่อำนาจไม่เป็นเอกภาพผิดพลาดแล้ว ไอ้ผิดพลาดอันต่อมาก็คือ
ทำอะไรครับ วัคซีนนี่ วิธีคิดผิด
ผมก็งงกับท่านนายกนะเอายังไงแน่ เอาเรื่องเอาเอาข้อสองก่อน
มีผลประโยชน์ เดี๋ยวนี้ประชาชนทั้งประเทศนะ
ไปสำรวจเลยทำโพลเลย เขาเชื่อว่ารัฐบาลมีผลประโยชน์กับวัคซีน
พูดง่ายๆว่า มีส่วนต่างไงมีเงินทอนไง เพราะอะไร
ถ้าพูดแบบนี้ไหนใบเสร็จพูดแบบนี้กล่าวหาไม่รับความเป็นธรรม
ใช่ ไหนใบเสร็จไม่จำเป็นหรอกครับ โจรเวลาไปปล้นมาบางครั้งเนี่ย
ไปตรวจดูเงินไปหาปืนในมือมันไม่มีหรอกโจรสมัยใหม่วันนี้ฉลาด
แต่รู้ไหมว่ามันเป็นโจรรู้ ดูอะไรดูภาษากายดูอากับ
ก็เรียบเรียบเคียงเคียงเห็นคนมาก็ตื่นเนี่ยดูออกไอ้เนี่ยต้องไปทำอะไรมา
เพราะฉะนั้นภาษากายหรือกิริยาหลายอย่างมันบอกว่าคุณมีผลประโยชน์หรือเปล่า
เขาสงสัย อะไรอะอันแรกคุณทำไมไม่เข้าโคแวค
ทำไมไม่เข้าโคแวค โครงการโคแวคประเทศใหญ่เขาจะหาวัคซีนให้ประเทศเล็ก
ในอาเซียนเข้าหมดทุกประเทศ ทำไมคุณไม่เข้า นี่ คือภาษากายอันที่หนึ่ง
ทุกประเทศที่เขาเข้าโคแวควันนี้เขาได้วัคซีนมาเยอะแล้ว คุณไม่เข้า
อันที่สอง ทำไมเชียร์จังไอ้ยี่ห้อนี้ มาก่อนไก่โห่เลยเชียร์จังไอ้ซีโนแวคเนี่ย
ผมไปฉีดก็จะเอาซีโนแวคให้ได้ซีโนแวคให้ได้แล้วยี่ห้ออื่นทำไมไม่ให้มา
เหมือนกับเจตนาจะดีเลยี่ห้ออื่นไว้แล้วปล่อยให้ตัวนี้ทำตลาดจนเต็ม และอันต่อมาที่สำคัญที่สุด
เป็นข้อสังเกตนะท่านประธานครับ สิ่งที่คนไทยอยากได้ของดีที่คนอยากมีวาสนาได้
เหมือนเขาเหมือนลาวบ้างไฟเซอร์โมเดอร์น่าจอห์นสัน ทำไมไม่ได้
ทำไมไม่ซื้อ ไปพบความจริงว่า ไอ้สามยี่ห้อเนี่ย มันอยู่ในประเทศที่เขามีกฎหมาย
ห้ามมีติดสินบนเคร่งครัดมาก นักธุรกิจประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศอะไรนั้น
ไอ้เครื่องตรวจอะไรตรวจระเบิดนี่เขาจับแล้วที่เมืองโน้น
แม้กระทั่งเป็นข่าวเป็นข่าวอยู่นี่ติดสินบนตุลาการอะไรเนี่ย
โตโยต้านี่ก็ ที่สหรัฐ
เขาถึงบอกว่าไปเจรจาผลประโยชน์ไม่ได้หรือเปล่าเพราะไอ้พวกนั้นมันกลัว
ก็จึงหันมาประเทศที่มันเจรจาง่ายนี่จีนนี่ กฎหมายอย่างนี้ไม่เคร่ง
เจรจาจะเอาเท่าไหร่กันก็เอาได้นี่คือข้อสังเกตอันที่สอง
มีผลประโยชน์หรือเปล่า ภาษากายมันล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
ไปซื้อยี่ห้อซื้อไม่ได้ ผมอภิปรายในสภาคราวก่อน
ทำไมซื้อไม่ได้ ประเทศเราเรามันติดที่ข้อกฎหมาย
ไปมัดจำเขาไม่ได้เงินไม่ได้ ผมก็พูดในสภา
กฎหมายข้อไหนเอาเข้ามาแก้ ก็ไม่เห็นแก้
ไปไปมามาก้อมก้อมแก้มแก้ม วันนี้ภาษากายแล้วอาการอันต่อมา
ก็คืออะไรรู้ไหมครับ วันก่อนชิโนฟาร์มมายื่น
วันก่อนชิโนฟาร์มเขาบอกว่าเขายินดีเอาเข้ามาให้
ลายหนึ่งน่ะ นายกรัฐมนตรีกับโฆษกสำนักนายก
พูดตรงกันเป๊ะ เขาบอกว่าเขาหาทางเข้าพบนายกไม่ได้
หาทางเข้าพบรัฐมนตรีไม่ถึงเข้าไม่ถึง
เขาเลยไม่ได้ยื่น นายกบอกว่าไงรู้ไหมครับ
โฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีว่าไงรู้ไหมครับ มาเข้ามาหานายกทำไม
ก็ไปออยเลยสิตามขั้นตอนของกฎหมาย
ไปโน่นเลยยื่นกับออย เฮ้ย ไหนบอกว่า
เป็นตลาดเป็นของคนขาย
ไหนบอกว่ามันหาซื้อยาก นายกพูดตลอดนะบอกว่า

คุณคิดอยากได้ตรงนั้นตรงนี้คุณอยากได้ใช่ไหมล่ะ
เวลาบริษัทที่ไม่อยากได้เขานี่ ไล่เขาไปตามขั้นตอนของอย.
ไอ้บริษัทและยี่ห้อที่อยากได้บินไปหาเขาอะ
บินไปทำไม นี่ผิด นี่มีข้อสังเกตแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณมีผลประโยชน์หรือไม่มีผลประโยชน์นี่
บางครั้งมันจับได้ไล่ไม่ทันหรอกแต่เชื่อได้ว่า เขาสงสัย
เพราะฉะนั้นนี่จริงเท็จยังไงก็ให้ความเป็นธรรม
แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า มี

ใครซึ่งคิดว่าเอาวิกฤตของประชาชนเป็นโอกาส
หากินบนความเป็นความตายของชาวบ้านเนี่ย
โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม

ท่านประธานครับ ไม่พอ

เอกชนดิ้นลนแทบตาย

โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลธนบุรีโรงพยาบาลเต็ม

นี่สุธินเป็นพูดเป็น
แกนนำฝ่ายค้านน่าจะมีพลังช่วยต่อให้หน่อย
เผื่อรัฐบาลเขาเกรงใจผมเอาวัคซีนเข้ามาได้

แล้วเขาวิ่งมาจะเอามาให้นี่ไม่เอา

ท่านประธานครับ อันต่อมาเนี่ย

มีข่าวท่านอ่านไหมฮะ ท่านนายกอ่านข่าวไหม
เจ้าของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งออกมาเปิดโปง
ได้แล้วโมโดน่า จะเอาเข้ามา

เสียเบี้ยใบ้ลายทางถูกเรียกผลประโยชน์

ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาเลยนี่เจ้าของโรงพยาบาลนั้นเนี่ย

เป็นคนในแวดวงนี้ เขาเหลืออด
เขามาวิ่งรัฐบาลเขาขอเอามาช่วย

ผ่านเภสัชกรรมผ่านเภสัชกรรมแล้ววันนี้ได้ตุลา ทำไม
มันช้าจังแต่ว่าอียี่ห้อหนึ่งทำไมมันเร็วจัง แล้วยัดเยียดให้ชาวบ้านฉีดจัง อันนี้คืออะไร เพราะฉะนั้น สำคัญอย่างยิ่ง
ถ้า วิธีคิดของนายกเป็นอย่างที่บอก กับ ชิโนฟาร์ม
ให้ไป ยื่นที่อยที่อยที่อย.
ท่านครับ ท่านต้องทำงานเชิงรุก
ถ้าอยากให้ประชาชนได้วัคซีน ท่านต้องบินไปหาเขาสิ
ไปหาเขาไปเจรจาไปซื้อเขา
แล้วก็เจรจาบน ข้อได้เปรียบก็ว่าไป
แล้วท่านมานั่งอยู่บ้านให้วัคซีนวิ่งมาหา
เท่าที่ฟังอยู่คือให้วัคซีนวิ่งมาหานะ
มาหาที่บ้านไม่พอนะไล่เขาไปออย.
แล้วออยของท่านสามสิบวัน
วันขั้นตอนเยอะ กว่ามันจะผ่านออยจนสามสิบวัน

ถามว่าโควิดมันเข้ามามันผ่านขั้นตอนเหมือนเราไหม
ท่านนายกครับท่านประธานฝากท่านนายกหน่อย
โควิดมันเข้ามาประเทศมันต้องมาผ่านตมไหม
มันต้องมาผ่านออยตรวจร่างกายไหมโควิด

จากทองหล่อมันก็แวบเดียวทั่วประเทศ
หมายความว่ายังไงหมายความว่าโควิดมันไปเร็ว
แต่ ขั้นตอนการหาวัคซีนมันช้า
ช้าเพราะอะไรช้าที่วิธีคิดวิธีทำงานของท่านนายก
นั่งเป็นระบบราชการก็ให้มันมามาตามขั้นตอนตามขั้นตอน
ไปโน่นยื่นออยเข้ามา
แบบนี้อย่าว่าจะสิ้นปีนะ สองปีคุณก็ไม่ได้

แต่ถ้าไอ้ที่ยี่ห้ออยากได้ผมจะบินไปเองอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่เพราะไอ้ยี่ห้อนี้ไม่อยากได้ถึงบอกไล่เขาไปออย.
แบบนี้ไม่มีทางหรอกครับ เอาละท่านประธานที่เคารพครับ
พูดถึงเรื่องวัคซีนเนี่ย พูดกันมาแล้วนี่
วันนี้ผมไม่เชื่อว่าถ้าวิธีคิดเป็นแบบนี้
ระบบยังเป็นแบบนี้ผมไม่เชื่อว่าจะฉีดได้ทันเวลา
ถ้าไม่ทันเวลาอะไรจะเกิดขึ้น เครื่องยนต์เศรษฐกิจก็ดับต่อไป
ดับไปดับมามันก็ถึงปีหน้า ถึงปีหน้างบปีหกหก
เอาที่ไหนมากู้เอาที่ไหนมาเก็บ นี่แหละครับ
ผมถึงบอกว่าการจัดงบประมาณปีนี้นี่
เขาถึงวิตกว่า มันไม่สามารถไปกระตุ้นเครื่องยนต์สี่ตัวได้
และมันไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาโควิดได้ ถ้ามันแก้ไม่ได้ทั้งสองตัวก็คือจอด
จอดแล้วทำยังไงทีนี้ นี่ปัญหา
พวกผมจึงเห็นว่าจัดงบประมาณแบบนี้เนี่ย
รับไม่ได้ พวกผมจึงรับไม่ได้วันนี้จึงลงมติว่า
ไม่ให้ผ่าน ไม่ให้ผ่านแล้วทำยังไงก็กลับไปทำใหม่
กลับไปทำใหม่ยังมีเวลา ใจดำหรือเปล่า
ชาวบ้านกินอะไรอ้าว กฎหมายมันมีไม่ต้องเอาชาวบ้านมาอ้างแล้ว
สองปีที่แล้วพวกผมใจอ่อนเพราะเวลามันจำกัด
แต่ปีนี้ไม่ตามใจแล้ว ให้กลับไป ไปแก้มา
แก้ยังไงก็แก้ให้มันตอบโจทย์อย่าผิดทิศผิดทาง
แล้วแก้ยังไงอีก แล้วไปแก้กลับมา เวลาที่เหลือเนี่ย
ถ้างบประมาณวันนี้ตกปั๊บ พี่น้องประชาชนทางบ้านไม่ต้องวิตกนะครับ
เงินมีใช้เพราะกฎหมายเขาบอกว่าให้กลับไปใช้กฎหมายงบประมาณฉบับเดิม
คือปีหกสี่เอาสิปีหกสี่เยอะกว่านี้อีก
เงินเยอะกว่านี้อีกปีหกสี่ ไอ้นี่มันน้อยกว่าปีหกสี่นี่
ก็กลับไปใช้ไปพลางก่อน แล้วคุณยังกู้อีกห้าแสนล้านนี่
เดือดร้อนอะไรเพราะฉะนั้นกลับไปทำมาใหม่
แล้วทำกลับมาแล้วถามว่าเราจะรับไหม ผมก็ยังต้องคิดหนักนะ
คิดหนักยังไงครับ ถ้ายังเป็นคนบริหารงบประมาณคนเดิมคือนายก
ชื่อประยุทธ์ หัวหน้าครอบครัวชื่อประยุทธ์
แม้ไปแก้มาถูกทิศถูกทางแล้วนี่ ผมก็ยังไม่เชื่อว่าท่านจะบริหารงบประมาณได้
ตามที่แก้ คือยังไงครับ หนึ่งล้านล้านล้มเหลวสิ้นเชิง
วันนี้ผ่านมาปีนึง วันนั้นบอกเร่งร้อนเร่งร้อนเร่งร้อนถึงได้ออกพลกร.
เร่งร้อนยังไงวันนี้ยังใช้ไม่หมด งบสาธารณสุขสี่หมื่นล้านนี่เพิ่งใช้ได้ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็โยกมั่วอีกฟื้นฟูเศรษฐกิจก็โยกมาเยียวยาอีก
ผมยังไม่เชื่อว่าแม้ทำงบประมาณถูกก็อยู่ที่การบริหารอีก
คุณสมบัตินายกคือบริหารงบประมาณไม่ได้บริหารประเทศ
ท่านเป็นลุงตู่ลมโชยแล้วนี่ เฉยช้าไปทุกอย่าง
และอันต่อมา ที่ผมคิดว่ามันต้องเปลี่ยนนายกด้วย
เปลี่ยนผู้นำครอบครัวด้วย เปลี่ยนงบประมาณไม่พอแก้มาไม่พอ
แก้มาแล้วก็บริหารไม่ได้อีก คือนิสัยส่วนตัวแล้วก็วิธีคิด
ไม่รับผิดชอบไง โยนความผิดให้คนอื่น
โยนความผิดให้คนอื่นนู่น ไม่รู้เขาบริหารมากี่ปีก็โยนให้
เมื่อวานนี้ไปโยนความผิดให้ใครครับ บอกว่า ก็ต่ำสิ
ก็ตั้งงบประมาณต่ำสิเพราะว่ามันเก็บรายได้ไม่ได้
ท่านครับ ไอ้เก็บรายได้ได้ต่ำโทษใครครับก็โทษท่านนั่นแหละ
ก็บริหารแบบนี้มันถึงเก็บรายได้ต่ำแล้วก็หนี้เยอะ
เอาก็นี่ก็โทษท่านนั่นแหละไปโทษใคร หมดที่ไปไปโทษจำนำข้าว
บอกว่านี่ผมจึงใช้หนี้จำนำข้าวไม่หมดเลย อีกตั้งแปดปีถึงจะหมด
ท่านครับคงต้องพูดตรงนี้นิดหนึ่ง เรื่องจำนำข้าวนี่พูดกันเยอะ
ขาดทุนขาดทุนขาดทุนขาดทุน นายกก็พูดบ่อย
เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจนะ ข้อแรก ท่านรู้จักคำว่า
เขาไม่ได้หวังกำไรกลับมาเป็นเงิน ไม่ได้หมายความว่าให้ชาวบ้านไป
ช่วยชาวบ้านไปแล้วจะกลับมาเป็นเงิน แต่มันเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
บางอย่างให้ไป โดยไม่ได้จำเป็นต้องเอากำไรกลับมา
แต่มันได้โดยทางอ้อมได้ภาษีกลับมาได้ความสุขประชาชนกลับมา
คณะรัฐมนตรีเคยได้ยินไหมครับพระราชดำรัสในหลวงอะ ขาดทุนคือกำไร
รัฐบาลอาจจะขาดทุน แต่ถ้าชาวบ้านได้ก็คือกำไร
กำไรอาจจะกลับมาด้วยเป็นภาษีและที่สำคัญอาจจะกลับมาด้วยความสุข
นี่ไงครับ โครงการจำนำข้าว ก็ช่วยชาวบ้านไปนี่ ช่วยไปนี่
แล้วมันได้มาโดยอะไรอะ มันก็ได้มาโดยภาษีกลับมา
ได้กลับมาตอนไหนล่ะก็ไปดูสิปีนั้นตอนนายกคนนั้นเขาเป็นน่ะ
ห้าห้าห้าหกนี่ เก็บ รายได้เกินเป้าภาษีเกินเป้าห้าหมื่นล้านห้าหมื่นล้านห้าหมื่นล้าน
แล้วหนี้สาธารณะเขาก็ลดลงลดลงสามแสนเอ้ยสี่แสนสามแสนสองหมื่นห้า
นี่ไงครับมันกลับมาแล้วที่กลับมาเป็น จี ดี เอช ก็คือ
ความสุขความพึงพอใจของประชาชน นี่เขาเรียกว่าบางโครงการ
อย่าไปประเมินเป็นตัวเงิน ถ้าท่านประเมินอย่างนั้นผมจะถามบ้างอะ
โครงการของท่านประกันรายได้วันนี้ ท่านจ่ายส่วนต่างไปทันที
ซื้อข้าวชาวบ้าน ราคาเป้าหมายสิบห้าบาท โรงสีซื้อเจ็ด อีกแปดบาท
รัฐควักให้ ควักให้ควักให้ควักให้ประกันเติมให้เติมให้ส่วนต่าง
ท่านได้คืนตอนไหนอะ กำไรกลับมาตอนไหนท่านนายกท่านรัฐมนตรีพาณิชย์บอกหน่อย
ไอ้ที่ประกันรายได้ชาวบ้านวันนี้ควักควักควักควักควักไปเนี่ย
ท่านครับกำไรหรือขาดทุน ท่านขาดทุนตั้งแต่วันแรก
เพราะท่านไม่ได้ข้าวแม้แต่เม็ดแต่จำนำข้าวควักไปควักไป
ข้าวยังเต็มยุ้ง ขายดีไม่ดีก็ได้กำไร
เพราะฉะนั้น และที่ผมถามต่อ ไอ้ไทยชนะ ไอ้คนละครึ่ง
บัตรสวัสดิการคนจนเที่ยวด้วยกันที่แจกกันทุกวัน
ทุกวันนี้ขาดทุนไหม ท่านได้กำไรกลับมาตอนไหนอะ
ถ้าประเมินมันขาดทุนยับตั้งแต่วันแรก แต่กำไรก็คือหวังว่ามัน
ก็หมุนเวียนแล้วก็ได้ภาษีกลับมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
โครงการจำนำข้าวนี่ เขาก็จำนำปั๊บ เงินจ่ายปั๊บ
ข้าวก็เต็มยุ้ง ข้าวก็เต็มสต๊อก รอการขาย เมื่อขายเสร็จ
ปิดบัญชีถึงมาหักกันว่ากำไรหรือขาดทุน
แต่เขายังไม่ได้ทำจบโครงการคุณไปปฏิวัติเขาก่อน
ก็เขาจำนำมาข้าวเต็มยุ้งฉางเนี่ย เขายังไม่ได้ขายคุณปฏิวัติปั๊บ
ล็อกลงสีปั๊บล็อกสต็อกปั๊บไปจัดขายข้าวดีขายเป็นข้าวเสีย
มาตัดบัญชีเขาก็ขาดทุนสิ แต่ อย่างไรก็ตาม
ถ้าติดตามข่าวดีๆเนี่ย ไปติดตามข่าวดีๆนี่
ทางฝ่ายตรวจบัญชีเขาก็ออกมาตรวจไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้น
ถ้าจะอ้างโครงการจำนำข้าวว่าขาดทุนต้องมาใช้หนี้สาธารณะแทนนายกยิ่งลักษณ์นี่
ท่านครับ วันนี้ เจ็ดปีของท่านน่ะ
ท่านกู้หนี้เป็นหนี้สาธารณะ ห้า ล้านกว่าล้านบาท ถ้าอ้างว่าโครงการจำนำข้าวขาดทุนสามแสนล้านนะ
ต้องใช้หนี้ให้นายกคนนั้นสามแสนล้านนะ เอาสมมุติว่ายอมรับ
หลับหูหลับตาเอาละขาดทุนก็ขาดทุน
มันก็ยังเอาสามแสนล้านเนี่ยไปหักออกจากห้าล้านล้านของท่านเนี่ย
ท่านยังสร้างหนี้สาธารณะมากกว่านายกคนนั้นไม่รู้กี่เท่า แล้วท่านนายกประยุทธ์บอกว่า
จะต้องใช้หนี้สาธารณะให้กับโครงการจำนำข้าวอีกแปดปีถึงจะหมด จตุพรเจริญเชื้อบอกเมื่อสักครู่นี้นี่
ขึ้นสไลด์เมื่อสักครู่นี้นี่ บอกว่า หนี้สาธารณะที่พลเอกประยุทธ์ สร้างขึ้นนี่
ห้าล้านกว่าล้านบาทนี่ ถ้าแบ่งใช้ตามเรทวันนี้ที่ใช้ทุกปีทุกปีนี่
ร้อยสองปี ร้อยสองปี ถึงจะหมด
เพราะฉะนั้นเอาละ นี่คือนิสัยหนึ่งซึ่งคิดว่า
ถ้าท่านมีความรับผิดชอบ แล้ว
ผมว่าท่านจะบริหารได้ ผมเองภาวนานะท่านนายกครับ
ผมจะมีวาสนาเหมือนท่านชวนไหมฮะ ถ้าได้เป็นนายกสักทีนั้นชาตินี้นะ
ขอเป็นต่อจากท่านประยุทธ์นี่แหละ ทำไมอะ
ผมก็จะได้ใช้หนี้สาธารณะให้ท่านประยุทธ์บ้าง แล้วผมก็จะพูดเหมือนกันกับวันนี้แหละ
นี่รู้ไหม ผมใช้หนี้ แทนพลเอกประยุทธ์นี่
อีกตั้งร้อยสองปี ผมก็จะได้พูดบ้าง
แต่คิดแล้วแม้ได้เป็นก็ไม่พูดหรอกครับ เพราะอะไรฮะ
พ่อแม่ผมนี่สอนนะ ผมเป็นเด็กครอบครัวมีหลายคนท่านประธานครับ
เวลาพ่อแม่ใช้ทำงานปั๊บผมก็โยนความผิดให้พี่ผมบ้างน้องผมบ้าง
พอโยนความผิดปั๊บโดนไม้เรียวแม่ก่อน
พ่อผมก็จับไปดึงกอดอกนั่งสังขยนานี่
คนดีชอบแก้ไข คนจังไรชอบแก้ตัว
ลูกชอบโยนความผิดให้คนอื่นเขาเรียกว่าเป็นคนจังไร
เพราะฉะนั้นต่อให้ผมเป็นนายกผมก็ไม่โยนความผิดให้คนอื่นหรอก
เพราะมันเป็นธรรมชาติ ถ้าจะโยนได้ถ้าโอ้ยท่านประธานชวนท่าน
เป็นนายกต่อจากใครท่านก็โยนให้คนอื่นเยอะแยะท่านเป็นทั้งสองสมัย
ก็ไม่เห็นท่านบ่นสักคำนี่ เอาละครับท่านประธานที่เคารพครับ
การจัดงบประมาณวันนี้เนี่ย มีคนบอกว่าผิดหัวผิดฝาผิดตัว
จัดแบบเหมือนทองไม่รู้ร้อน จัดแบบ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวนี่ ใช่
ถูก แล้ววันนี้ นอกจากไม่มีความหวังว่า
โควิดจะหาย แล้วไปติดเครื่องยนต์ให้ติด
ไม่มีความหวังแล้วนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ
ไม่พอสิครับ ปีหน้า
เขาก็จะ มาถามแล้ว หนี้ ที่ก่อไว้น่ะ
เอายังไงต่อ แล้วปีถัดไปอะ ทำไงต่อ
ผมว่าเดินมาถึงจุดทางตันแล้ว เพื่อไทยทีมเศรษฐกิจเพื่อไทย
เขาบอกว่าชนเพดานทุกตัว ท่านนายกครับ
วันนี้ก่อนจะปิด ท่านตอบให้คนไทยได้ฟังทั้งประเทศ

ประมาณการรายได้ที่เป็นผิดพลาดซึ่งพวกผมมั่นใจว่าผิดพลาด
แล้วปีหน้าจะพาพวกเราไปยังไง
ท่านกู้ได้อีกไหม จะไปกู้ที่ไหนกู้เงินส่วนใด

ห้าแสนล้านที่จะเข้าสภาในวัน
สัปดาห์หน้านี่ วันที่เก้าที่สิบนี่ห้าแสนล้านจะเข้า
ผมว่าไม่จบเท่านี้ ไปอีกไม่นานก็มาอีกกู้อีก
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ในเจ็ดแสนล้านที่กู้ ไม่ได้ใช้เต็มนะ
ยังซ่อนหนี้สถาบันการเงินไว้อีกเยอะ
หนี้ของออมสินหนี้ของกรุงไทยหนี้ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เต็มอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็ยังต้องกู้มาอีก แล้วพอกู้อีกทำไงอีก
ก็จะมาแก้พรบวินัยการคลังให้เกินหกสิบ
ก็จะมาแก้ตัวว่าโอ้ยนี่ประเทศอื่นเขาก็เกินหกสิบ ญี่ปุ่นก็เกินหกสิบ
ท่านครับ ผมดักคอไว้เลยนะบอกไว้ก่อนอย่าคิดอย่างนี้เด็ดขาด
เขาใช้กับประเทศกำลังพัฒนา มันเป็นเกณฑ์ของประเทศกำลังพัฒนา
คุณไปเทียบญี่ปุ่นเขาไม่ได้ ฐานภาษีเขากว้าง
ความสามารถในการใช้หนี้เขาสูง
วันใดที่คุณคิดว่าจะมาขยาย เพดานเงินกู้ จากหกสิบเป็นเจ็ดสิบแปด
ต้องมาคุยกันอีกให้หนักให้มาก
เพราะฉะนั้นดีที่สุด ท่าน อย่าต้อง มาแก้เลย
ไปแก้พรบฉบับนี้เข้ามา หาจังหวะดีๆงามๆพิจารณาตัวเอง
เปลี่ยนผู้นำประเทศวันนี้ คือการช่วยชาติ
และถ้าท่านยังคงอยู่ต่อไป ท่านครับ
ท่านมั่นใจว่าท่านมีบารมีพอที่จะคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล
ได้เหรอ
ผมเห็นอาการวันนี้เนี่ย สามวันมาเนี่ย
ผมก็เป็นห่วงว่าจะพาประเทศไปยังไง
ชาวบ้านที่ฟังอยู่ทางบ้าน กลัวโควิด
กลัวเศรษฐกิจไม่พอ คนมาแก้เศรษฐกิจวันนี้
ไม่มีเอกภาพ เอกภาพไม่พอที่จะนำเข้าไปได้
ท้ายที่สุด ต้องฝากท่านนายกว่า
ฝากท่านประธานไปถามท่านนายกครับ
ท่านเป็นทหาร ท่านเคยได้ยินคำนี้ไหม
นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ขุนศึกผู้เกรียงไกรเนี่ย
จะพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ของตัวเองออกมาให้เห็นเมื่อ

สถานการณ์ธรรมดาความยิ่งใหญ่จะไม่ออกมาให้คนเห็น
แต่นักรบชื่อประยุทธ์นี่
สถานการณ์ธรรมดาท่านก็โชว์ไม่ได้
ยิ่งมาเจอสถานการณ์คับขันอย่างโควิด

และอีกคำหนึ่ง เขาชอบเปรียบเทียบ
ม้านี่พระราชามีม้าอยู่สองตัว

ท่านก็จะเรียกม้าตัวที่มันวิ่งเร็ว
ไม่ต้องอึดไม่ต้องทนวิ่งพื้นเรียบได้ฟับฟับฟับฟับนิ่ม
แต่เมื่อไรพระราชาต้องเสด็จขึ้นภูเขาทางกระดกกระดาก
วิบาก ท่านก็จะเลือกม้าอีกตัวหนึ่ง
มาซึ่งมันน้ำอดน้ำทนบึกบึน
อาจจะกระดกกระเดกไม่นิ่มแต่อดทนสู้ได้กับวิบาก
วันนี้ประเทศไทยนี่ มันกำลัง เป็นพื้นที่เป็นภูเขา
วันนี้ประชาชนอยากเลือกม้าที่มันอึด
ม้าที่มันสู้กับสถานการณ์ ภูเขาได้
มาตัวนี้พิสูจน์แล้วนี่ พื้นเรียบ เจ็ดปี ก็ไม่ได้
ประชาชนเขาอยากเปลี่ยนม้าครับ
ทำอะไรก็ตามวันนี้สิ่งซึ่งท่านนายกจะกลับมาอีก
มาตรไหนก็ตามสิ่งซึ่งท่านทำไม่ได้
และ ท่านไม่มีวันจะทำได้ก็คือ เรียกความเชื่อมั่นกลับมา
ถ้าท่านเรียกความเชื่อมั่นกลับมาไม่ได้
ประชาชนไม่เชื่อมั่นนักลงทุนไม่เชื่อมั่น
วันนี้เครื่องยนต์เศรษฐกิจสี่ตัวฟุบจอดตายอยู่นั่นแหละ
ผมจึงขอท่านนายก ขอท่านทีทุกท่าน
ขอฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทุกคนครับ
เราช่วยกัน อย่าบอกว่าอยู่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ก็หยุดการ บริหารประเทศเพื่อชาติ
คนอื่นเก่งๆมีพอที่จะมาเป็นเยอะ
แต่ถ้าท่านไม่อยู่สิ่งที่จะพบข้างหน้าก็ตอบผม
ไม่ได้ตำก็เป้าอีกกว่าเดิม
กู้ก็กู้ไม่ได้ ไปยังไงต่อ

ฝ่ายค้านได้ใช้เวลาหมดแล้วนะครับ รัฐบาลมี